เป็นการเตือนภัยสำหรับสาวด้วย
ที่ขึ้นรถแท็กซี่
แม้ว่าคุณจะไม่ได้ขึ้นเพียงลำพัง

ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนขับได้

คือเป็นภาพที่ถ่ายคนขับรถแท็กซี่
ปกติมือต้องจับพวงมาลัยสองข้างใช่ไหม

มือขวาจับพวงมาลัยมือซ้ายจับเกียร์
มันเป็นเกียร์ออโต้ทำไมต้องจับเกียร์ด้วย
มือซ้ายจับอะไรอะไร

ช่วยตัวเองไปด้วย
และผู้โดยสารมีทั้งหมดสามคน
ด้วยกันเป็นผู้หญิงที่ขึ้นรถคันนี้

เขาตั้งสติไว้ได้ตัดสินใจถ่ายภาพ

ถ่ายภาพแล้วก็เอาไปบอกพี่ชาย
และพี่ชายก็เอามาแชร์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
พี่ชายของผู้ที่ถูกกระทำอนาจารย์แบบนี้นะคะ

แชร์วนไปครับพี่น้อง
ภัยสังคมแท็กซี่คนนี้หื่นกามโรคจิต
ในขณะขับรถส่งผู้โดยสาร
วงเล็บน้องสาวและเพื่อนน้องอีกสองคน

เจอแถวปากน้ำเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน

ซึ่งหลังจากที่โพสต์ภาพและข้อความ

มีคนในโลกออนไลน์เข้ามาดู

ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ติดต่อไปที่น้องสาวของเจ้าของโพสต์นี้นะคะ

เช้า สามสิบ พฤศจิกายน
เธอกับน้องอีกสองคน
หมายถึงว่าน้องสาวกับเพื่อนอีกสองคนขึ้นรถแท็กซี่
จะขึ้นจากเคหะบางปู
จะไปเรียนที่โรงเรียนเทคโนโลยีย่านเทพ
ขออภัยนะคะย่านถนนเทพารักษ์
โดยตัวเธอนั่งเบาะหน้าคู่กับคนขับ
ก่อนที่จะถึงที่หมายก็เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังผู้เสียหายเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ ใกล้จะถึงวิทยาลัยแล้วอะค่ะเขาก็เหมือนแบบว่าเริ่มขับรถมือเดียว แล้วก็มือ
ยิกยุกยิกตลอดเวลาอยู่ตรงเป้ากางเกงเขาอะค่ะแต่ก็ หนูก็ยังไม่ได้คิดแบบว่าไปถึงขนาดนั้นว่าเขาจะมาช่วยตัวเองค่ะสักพักหนึ่งเขาก็ถามไปว่าเหมือนถามทางว่าตรงไปใช่ไหมอะไรอย่างนี้หนูก็บอกตรงไปค่ะแล้วคือ เหลือบพอดีสายตาหนูเหลือบไปเห็นว่าเขากำลัง มีพฤติกรรมอนาจารอยู่อะค่ะ
หนูก็เลย ทำตัวปกตินิ่งแล้วก็ทำเป็นคุยโทรศัพท์อะค่ะ
แต่คือว่าตอนคุยโทรศัพท์ตอนนั้นก็เปิดกล้องถ่ายรูปไว้
แล้วก็เหมือนแบบเขาก็อยู่ข้างขวา
หนูก็แนบโทรศัพท์ไว้ที่หูข้างขวาแล้วก็กดถ่ายรูปไว้ค่ะ
ก็คือเหมือนเขาก็จะไม่รู้ตัวนะคะว่าหนูแอบถ่ายหรืออะไร
เขาก็ทำตัวปกติไม่ได้มีแบบ พูดจาโน้มน้าวหรือว่า
ไปในทางอนาจารย์เท่าไหร่เหมือนเขาก็แอบมองเป็นระยะ
ระยะค่ะแล้วก็ทำพฤติกรรมแบบนั้นของเขาไปค่ะ

เขาก็เลยเอากล้องมาถ่ายเหมือนกัน

เรื่องสำคัญนี่คือไม่ได้นั่งข้างหลังในสามคน
คือมีนั่งหน้าหนึ่งคนด้วยเขายังกล้าทำแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกได้รับเรื่องเรียบร้อย

วันนี้จะนำตัวคนขับมาลงโทษนะคะ

เปรียบเทียบปรับเงินประมาณ ห้าพัน บาท
และเตรียมเพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะทันที
แล้วก็จะมีการบันทึกข้อมูลคนขับไว้
ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับขี่สาธารณะ

ไม่ให้กลับมาประกอบอาชีพนี้อีกได้ต่อไป
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในสังคมหลายครั้ง
มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการรับมือการป้องกันตัว

สำหรับเรื่องนี้จากพลตำรวจโทชันเทพเสสเวช
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

มีพฤติกรรมลามกอนาจารย์หรือว่าจัดลวนลาม
อย่างแรกเลยให้ตั้งสติก่อนเลยนะคะ
และจดจำรายละเอียดข้อมูลคนขับ

เคยเจอใช่ไหมคะที่บัตรตรงหน้าไม่ตรง

หรือพยายามถ่ายภาพพฤติกรรมเอาไว้
และให้รีบลงจากรถทันทีเมื่อมีโอกาส
เพื่อแจ้งความกับตำรวจในแต่ละท้องที่
หรือก่อนที่จะขึ้นรถควรโทรศัพท์

ให้ญาติได้ทราบแล้วก็พูดดัง

บอกว่าเนี่ยฉันกำลังจะไปบ้านเธอนะ

ขึ้นจากตรงนี้ตรงนี้อะไรก็ว่าไปนั่นแหละนะคะบอกข้อมูลให้เรียบร้อย

ถ้าคนขับมีท่าทางผิดปกติ
ให้รีบโทรศัพท์อีกครั้งทันที
เพื่อป้องกันไม่ให้แท็กซี่กล้าก่อเหตุ
ซึ่งที่ผ่านมาผู้โดยสารที่เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ส่วนมากไม่กล้าแจ้งความก็เลยทำให้แท็กซี่ชะล่าใจ
ทำไปอีกหลายหลายครั้งนะคะอย่างแรกเลยตั้งสติก่อนเลยค่ะ